คุณผู้ชมในช่วงนี้อีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นกระแสมาอย่างยาวนาน
กับละครดังโอ้โหบุภเพสันนิวา

เพราะว่าปลุกกระแสรักไทยขึ้นมาได้อย่างถล่มทลายเลยนะคะ
หลายที่เขาก็มีการจัดกิจกรรมที่จะต้องแต่งชุดไทยนะ
ร่วมกันอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยแต่ว่าจะมีที่ไหน
ที่เกาะกระแสไปดูกันค่ะ
โอ้โหทรงมหาดไทยก็มา
นี่แต่ละคนนะลูกเด็กเล็กแดงก็มา

คือดูรวมภาพรวมมันสวยงามนะ
มันดูแบบเออแปลกตาแล้วมันดูมีสีสันให้กับงานมากขึ้นนะคะ
แต่งสวยแต่งหล่อเป็นอเจ้าเป็นพี่หมื่นกันทั้งนั้นเลย
สำหรับผู้ที่มาร่วมงานแถลงข่าวมหากรรม
เล่าขานตำนานเมืองระยองเฉลิมพระเกียรติหกสิบสามพันศา
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ
เนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยของจังหวัดระยอง
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นั่นเอง
และที่เห็นผู้คนมากมายใส่ชุดไทยกันแบบนี้
นำมาโดยท่านผู้ว่าเลยค่ะท่านสุรศักดิ์เจริญสิริโชธนะคะ
และเหล่าผู้หลักผู้ใหญ่ข้าราชการเมืองระยอง
จำลองให้เห็นบรรยากาศวานของเมืองระยองกันเลย
โดยเฉพาะการจำลองการปรุงอาหารตำรับเก่าแก่ของเมืองระยอง

อย่างแรกนี่ก็คือแกงส้มผักกระชับ
หรือว่าออกแบบระยองก็คือผักกระฉับนี้

ผัดกระชับฮินี่นะคะ
แล้วก็มีแบบเนี่ยค่ะบัวลอยน้ำกะทิด้วยนะคะ
ทุกเมนูเนี่ยน่าทานหมดเลยคุณ

ก็มีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดอยากทานแบบเต็มอิ่ม
ลิเกฮีก็มา
เชิญชวนไปเที่ยวงานกันนะคะ
งานอนุรักษ์มรดกไทยจังหวัดระยองสามสิบเอ็ดมีนาคมถึงสองเมษายน
แนะนำเลยสำหรับคนที่ชอบไหว้พระ
ต้องไปวันที่หนึ่งเมษายนตอนห้าโมงครึ่งตอนห้าโมงเย็นเนี่ยนะ
เขาจะมีกิจกรรมล่องเรือไหว้พระหลวงพ่อขาววัดโขดทิมธารามนะคะ
แล้วก็ชมวิถีตลาดน้ำตลาดริมแม่น้ำระยองด้วย
ยังมีกิจกรรมอื่นอีกมากมายให้ได้เที่ยวชมกันนะคะ
ใครสนใจอยากจะไปหาอะไรอร่อยแกงส้มผักกระฉับฮิเนี่ยนะคะ

อยากจะถามโปรแกรมการจัดงานก็ติดต่อไปได้หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยฮิ
นะคะไปกันที่จังหวัดระยองฮิค่ะ

ไปเที่ยวกันต่อที่นี่เขาก็มีกระแสรักไทยเช่นกัน
ก็คือที่สมุทรสาครนี่บรรยากาศที่นี่เห็นไหมคะคุณ
นึกว่าย้อนยุคกลับไปเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนี่นะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดสมุทรสาครท่านผู้ว่าเอ่ย
แล้วก็ท่านหน่วยงานต่างนี่นะคะ
ก็ใส่ชุดไทยจัดเต็มสวยงาม
มายืนโพสต์เก๋เป็นตัวอย่างให้เห็นว่า
ที่วัดใหญ่จอมปราศาสตร์ก็เป็นอีกสถานที่ทางเลือกหนึ่งนะคะ
ที่ให้บรรดาคนที่เขากำลังอินกับกระแสอเจ้าเนี่ย
ตามไปเก็บภาพได้เหมือนกัน
ซึ่งที่วัดใหญ่จอมประสาทนี้นะคะ
เป็นวัดเก่าแก่อายุกว่าสี่ร้อยปี
สันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอายุทยา
พอมาในสมัยรัชกาลที่ห้าก็ได้ยกฐานะเป็นพระอารามหลวง
กรมศิลปากรก็ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติ

เพราะฉะนั้นดูบรรยากาศแล้วเนี่ยแม่เหมาะเหมาะแต่การถ่ายภาพย้อนยุคเป็นยิ่งนักนะคุณ
ยิ่งแหมช่วงแบบยำเย็นหน่อยแดดล่มลมตกแล้วเนี่ยนะคะ
ก็เดินทางมาสะดวกสบายอากาศไม่ร้อน
ภาพก็สวยแล้วก็เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะคะ
พอถ่ายภาพที่บรรยากาศดีแบบนี้แล้วก็ไปทานอาหารทะเลสด
รสชาติแสนอร่อยของสมุทรสาครได้อีกด้วย
เพราะฉะนั้นปักหมุดกันไปเลยนะที่วัดใหญ่จอมปราสาทจังหวัดสมุทรสาคร ครับ
ไม่ฮิแล้วครับ คนละที่แล้วน้องใบตองโอ้แต่ก็ต้องยอมรับนะช่วงนี้นะอเจ้าทั้งสอง สมุทรสาครไม่ฮิ
โอ้โหกระแสฮิตฟีเวอร์ตอนนี้ลุกลามไปทั่วพระนคร